วันนี้ครับไปดูเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นครับ
ร้านขายเสื้อยืดกับร้านขายหีบศพทะเลาะกัน
ปมเหตุมาจากเรื่องของการจอดรถขวางครับ
สุดท้ายเสียเจ้าของร้านเสื้อยืดเนี่ยควงปืนไป
แล้วบุกไล่ยิงลูกจ้างร้านหีบศพ

เข้าเลยไปสอนอเลย มันมายิงมึง
โอ้โหแล้วเสียร้านเสื้อยืดเขาเครียดคลั่งอะไรขนาดนั้น
เมื่อกี้ไล่ยิงยิงเสร็จปั๊บพอลูกจ้างร้านหีบศพวิ่งหนีไปได้ปุ๊บ
เหมือนเขายิงต่อด้านขวาซึ่งตรงนั้นมีแต่โลงศพตั้งอยู่เห็นไหมฮะน้องชมพู่ ยังไม่หยุดอะค่ะ

ทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มตามเวลาในวงจรปิดครับ

เมื่อกี้นี้คือนายสมานอายุสี่สิบหก

ถ้าดูจากวงจรปิดเมื่อกี้เหมือนจะไล่ยิงคนด้วยหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ
ซึ่งคนคนนั้นก็คือนายอนุชาอายุ สิบเก้า
เป็นลูกจ้างร้านโรงศพหรือว่าร้านขายหีบศพร้านนี้
ลูกจ้างหนีหัวซุกหัวสุนเลยฮะต้องวิ่งขึ้นชั้นบนสุดท้าย
รอดตายอย่างหุดหวิดครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ร้านนี้แหละครับโพสุกหีบศพครับ
ลักษณะของร้านจะเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น
อยู่ในซอยเอกชัย เจ็ดสิบหก แยก สองถึงสาม ครับ เขตบางบอนกรุงเทพ
ตำรวจสนบางขุนเทียนไปตรวจสอบครับที่ชั้นหนึ่งเนี่ย
ไปเจอหลักฐานก็คือปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามสองออโตเมติก
กระจายเกลื่อนพื้นเลยนับได้ประมาณเจ็ดปลอกแบบนี้ฮะ
ส่วนที่โรงศพโรงศพสีขาวที่เตรียมเอาไว้ขาย
เราจะเห็นจากวงจรปิดตั้งอยู่ด้านขวามือของคนยิงเนี่ยนะฮะ
มีร่องรอยหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันเจ็ดรู
หีบศพลงศพตรงนั้น
สอบสวนคนในร้านขายหีบศพครับบอกว่า
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถ
เพราะว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยลูกน้องของนายสมานมาบอกให้กับคนที่ร้านเนี่ยบอกว่า
ขยับรถที่จอดขวางหน้าร้านหน่อยได้ไหม
เขาจะเอามอเตอร์ไซค์เก็บเข้าไปในร้าน
ปรากฏว่าคนที่ไปขยับรถนะครับคุณผู้ชมน้องชมพู่

แทนที่จะขยับรถอย่างเดียวปรากฏว่ารถถอยไปชนกับมอเตอร์ไซคันนั้น

ทะเลาะกันมีปากเสียงตอนแรกเคลียร์จบแล้วต่างฝ่ายต่างแยกย้าย
ทีนี้พอนายสมานเสียเจ้าของร้านเสื้อยืดเขารู้เรื่องปั๊บจู่ถือปืนมาไล่ยิงคนเลยฮะ
นายอนุชาลูกจ้างร้านหีบศพเนี่ยเขานอนอยู่ตรงนั้นพอดี

คนนี้คือเจ้าของร้านขายหีบศพนะฮะก็เล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรบ้างภายในร้านกับลูกน้องของเขา
ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องครับน้องชมพู่คุณผู้ชมครับ
หนึ่ง ชั่วโมงถัดมาก็ประมาณเกือบจะห้าทุ่ม
มาแล้วครับผู้ก่อเหตุนายสมานครับ
เดินทางไปพบกับตำรวจสนบางขุนเทียน

บาเรตต้ารุ่นทอมแคทขนาดจุดสามสอง automatic เนี่ยนะ
แล้วก็ซองกระสุนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบให้กับตำรวจด้วย

สารภาพทำไปเพราะบันดาลโทษะ
มีปัญหากับร้านขายหีบศพมานานแล้ว

ถ้าดูวงจรปิดอีกสักครั้งจะเห็นว่าจังหวะนั้นเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ผมตั้งใจจะยิงใส่หีบศพลงศพเปล่าเฉย

ผมเนี่ยเล็งไปทางด้านขวาตรงนั้นมีโรงศพอยู่

นี่ฮะส่วนปืนที่ผมใช้เนี่ย
เป็นปืนน้องชายมีทะเบียนถูกต้องเอามาฝากไว้นานแล้ว

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

และความผิดตามพรบอาวุธปืนนะฮะ

ก็จะคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

บ้านใกล้เรือนเคียงร้านค้าใกล้กันใจเย็นๆครับ